ต่อกับงานบุญค่ะงานของกู้ภัยใจพระสุดหล่อคนนี้
พี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะไปรอบนี้อย่างที่ทราบนะคะ
อยู่อุบลเนี่ยปากหลักอยู่แล้วพาสามหนุ่มหล่อไปด้วย
ดิฉันนึกกรี๊ดเลยหล่อทั้งลำสามพระเอก
คุณเข้มหัสวียูโรแล้วก็คุณเบนสันติราช

ไปตามครัวเรือนเจ็ดร้อยครัวเรือนค่ะ
นำถุงยังชีพลงเรือไปช่วยแบบนี้

สีชมพูปิ้งมาเลย

มาจากบ้านแฟนคลับเขายูโรกับพิงพลอย
ส่งมาให้น้องพิงพลอยติดถ่ายละครไม่ได้มา

ยังมียอดบริจาคบ้านเข้มมุกนะคะ

นับเป็นกำลังใจที่คนบันเทิงส่งตรงให้เลยนะคะ
อกจากความช่วยเหลือเรื่องถุงยางชีพแล้ว
ที่เรามักคุ้นตาก็คือการช่วยเหลือของพี่บินนะคะ
ต่อแถวรับเงิน หนึ่งพัน บาทแบบนี้เลย

คุณผู้ชมค่ะสามพระเอกขึ้นเวที
ความทุลักทุเลนะคะเพดานมันจะเตี้ยนิดนึงอะนะคะ
ใช่สูงล่ำนะคะก็ร้องไปคุณผู้ชมก็ต้องดูไป
มันจะทะลุหัวทะลุผ้าใบหรือเปล่าค่ะ
ลีลาเนี่ยน่าเอ็นดูจริงคนหล่อทำอะไรก็เลิศ